เชื่อว่าเดี๋ยวนี้หลาย ๆ คนน่าจะขับรถเกียร์ออโต้เกือบหมดแล้ว เพราะว่ารถที่ออกมาเนี่ยเริ่มหายากแล้วที่เป็นเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์เกียร์ที่ต้องเปลี่ยนมือ manual นะคะ ใช่
ทีนี้เนี่ยหลายคนบางทีเวลาเข้าเกียร์อาจจะรีบอาจจะเลินเล่อบ้าง
ปกติเราเข้าพาร์คใช่ไหมเวลาเราจะจอดรถอะ
แต่บางทีถ้าเกิดเข้าไม่สุดหรือบางทีเข้าแล้วไม่ได้ดึงเบรกมือเป็นทางลาดทางอะไรมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ
อะดูผู้ชายคนนี้เปิดประตูออกมาใช่ไหมคะเขาก็ขับรถเข้ามา
เดี๋ยวดูจังหวะนะคุณผู้ชมเปิดประตูไว้เสร็จปุ๊บเขาก็ขึ้นรถขับรถเข้ามาตามปกติอะ
นี่นี่เปิดประตูยังไม่ทันจะลง มาเลยรถถอ๊ยแบบไหลถอยหลังไปแบบนั้นนะคะแล้ว นี่ขาเขาเนี่ยถูกล้อรถฝั่งทางขวาล้อหน้า ทับ โอ ยอ้าว อา
นี่เจ้าของรถกระดูกแตกเลยนะคะ
ยังดีแบบมีคนวิ่งมาช่วยทันแต่คือเนี่ยมันกลายเป็นแบบ
รถก็คาล็อกอยู่แบบนั้นเพราะว่ามันติดน่าจะติดประตูที่เปิดค้างเอาไว้ด้วย
แต่ประเด็นก็คือขาเขาก็ยังคาอยู่ใต้ท้องล้อรถนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองข้างข้ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ลูกชายของนางสุชาตาอาจวารินก็คือคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ขาขวาเขากระดูกแตกเลยค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยจุดเกิดเหตุก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือวันนั้นเนี่ยก็จะรีบไปทำธุระ
แล้วเหมือนกับว่าเขาเข้าเกียร์ตอนจอดเนี่ยเขาก็เข้าเกียร์ไปที่ตัวพีแล้วนะ
แต่ตอนจะลงจากรถอยู่อย่างที่เราเห็นในภาพกล้องวงจรปิด

สันนิษฐานว่าเอ๊ะหรือเพราะว่าเข้าเกียร์พีแต่ดันไปไม่สุดหรือเปล่า
เกียร์เลยดีดกลับมาที่เกียร์อาหรือว่าเกียร์ถอยหลัง

มันเป็นทางลาดแล้วแต่มาดูเหมือนเป็นทางลาดลงมากกว่าเนอะเนี่ย

เขาทดสอบให้ดู เขาทดสอบให้ดู

เราชอบมองหน้าปัดอยู่แล้ว พอเราเอ้าเห็นตัวพีเราก็เริ่

ไปดูหน้าไปทีเฮ้ยมันตัวอาตัวอาเราก็พยายามจะ
เพื่อจะมาดึงเบรกมือมันไม่ทันแล้วไงมันวืบ

รถทับเรา ใช่ใช่ใช่
นี่ค่ะก็เอาเป็นว่า
ระมัดระวังกันด้วยฝากไว้เป็นอุทาหรณ์

ให้มันสุดให้มันกึ๊กแล้วดูให้แน่ใจก่อน
อย่าเพิ่งรีบมากดูให้แน่ใจก่อนว่ามันอยู่ที่พีจริง

ผู้หญิงคนนี้คุณเมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอกว่า
ปกติมองหน้าปัดอยู่แล้วก็เห็นว่ามันไปที่พี
เออมันอาจจะดีดกลับได้เหมือนกันเนาะ

หมายถึงว่าเจ้าของแบรนด์รถอะไรอย่างนี้เนอะ